เพราะว่าคุณครูเกษียณท่านหนึ่ง
ปลูกมะเขือเทศแบบปลอดสารพิษ
เขาบอกว่าส่งขายรายได้อย่างงาม

สาธุ สาธุทำไมอะ

ไม่เทศไม่สาธุเหรอคะ เอาดี

ไปที่ฟาร์มนี้ชื่อว่าฟาร์มสุขนะคะ

อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะจ๊ะ

ทานสดและผักสลัดไฮโดโปรนิก

ส่งขายทั่วประเทศรายได้ดี

มะเขือเทศเขาแดง แดงเลยดกเลย

คุณสามารถมาเก็บมะเขือเทศชิมสด

ใช่มันสดมากแล้วมันปลอดสารนะคะ

สุขแจ้งและคุณปราโมท
สุขแจ้งสองสามีภรรยาเจ้าของฟาร์ม

รับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์ม

เกษียณอายุราชการมาสองปีแล้ว
พอเกษียณก็ไม่รู้จะทำอะไร
แล้วก็ได้มีการพบการปลูกมะเขือเทศ

อะไรบ้างนะ เออโอโอ โอโออะไรสักอย่าง

ไม่ต้องจำชื่อมาหรอก
คุณกาญจนาบอกว่าทางฟาร์มเปิดให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนที่สนใจ
เข้ามาชิมมะเขือเทศสด

นี่คือมะเขือเทศนะคะ
ลูกเล็กอย่างนี้จิ้มพริกเกลือก็ได้นะ จิ้มเกลือแบบ
นั้นก็อร่อยแล้วนะ เนี่ยเรากินคือจริงๆถ้า

ค่ะที่ฟาร์มเนี่ยเขายังมีนี่บรรดาผักสลัดไฮโดรโปรนิกที่แบบสดใหม่
ได้เลือกซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย
การตลาดทางฟาร์มเขาเน้นขายแบบออนไลน์จ้ะ

จัดส่งถึงที่ผ่านทางไปรษณีย์และรถขนส่งเอกชนแบบควบคุมอุณหภูมินะ
ดีมากทางฟาร์มเขาจะมีลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อด้วย
แล้วก็เข้ามาที่ฟาร์มก็มีสั่งซื้อเป็นประจำทางออนไลน์ก็มี
ใครสนใจสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะ
ติดต่อสอบถามได้หมายเลขโทรศัพท์นี้นะจ๊ะ
ดิฉันขึ้นให้แล้วถ่ายภาพเก็บเอาไว้นะจ๊ะ
ดีมาก สีสด สวยงาม ดูสีสดมากแล้วมี หลายสาย
ใช่สุดยอดมีผักอื่นด้วยนะสั่งซื้อได้นะคะ
ดี นะไปทำเป็นแบบว่าผักสลงผักสลัดนะ ค่ะ